ไทยรัฐช่วยด้วย
เสียงเรียกลูกค้าแบบนี้เป็นเสียงของในอัดดาโรธอายุห้าสิบสองปี
อดีตนักร้องในร้านอาหารสไตล์เพื่อชีวิตแห่งหนึ่งในเมืองระยอง
ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบจนทำให้ขาซ้ายลีบเดินไม่ค่อยถนัด
แต่ก็ต้องฝืนเดินออกมาขายน้ำส้มเพื่อหาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว
ทั้งค่ายาและค่าอาหารเป็นค่าใช้จ่ายสำคัญที่ตอนนี้แทบจะไม่มีเงินไปจัดการ
เพราะพิษโควิดเล่นงานครอบครัวดาโรธที่มีอาชีพหลักเป็นนักร้อง
พอร้านอาหารเพื่อชีวิตที่นายอัดร้องเพลงอยู่ปิด
ร้านอาหารอีกร้านที่ลูกสาวร้องเพลงอยู่ก็ปิดจึงหมดหนทางทำมาหากิน
หลังจากเกือบสิ้นหวังในอัดฮึดสู้
บอกลูกสาวให้ช่วยคั้นน้ำส้มบรรจุขวดเพื่อให้พ่อออกเดินเร่ขาย เพิ่งขายมาได้ เดือนกว่าๆครับ ครับ ก็ขายก็ถือว่าก็พอพอขาย เออ ขายเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ครับเราก็ได้พอได้เป็น ได้ช่วยค่ายาลูกอยู่ครับ
อาศัยว่าได้ออกกำลังกายก็เดินตอนเช้า
ส่วนมากก็จะเดินเส้นสุขุมวิทย์กับเส้นสายล่างครับ

ชาวเมืองระยองที่พบเห็นก็ช่วยอุดหนุนน้ำส้มคนสู้ชีวิต
บอกว่าประทับใจในอัดที่ใจสู้ขนาดนี้ดีกว่าคนที่ครบสามสิบสองแต่งอมืองอเท้า

ก็อยากอุดหนุนเขาอะนะเขาก็เออสู้ชีวิตอะเหมือน
ก็ยังดีแบบนะที่ว่าแบบเออเขาก็ยังรู้จักทำ
บางคนก็มือเท้าดีก็ไม่ทำ
อันนี้เขาก็ยังพยายามแล้วก็ดิ้นลนที่ว่าจะดูแลตัวเอง
ใจสู้และมองโลกในแง่ดี

พ่อค้าน้ำส้มสู้ชีวิตคนนี้ได้เป็นอย่างดี
เขามองว่าการเดินขายน้ำส้มวันละสิบกิโลเมตร
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เป็นการออกกำลังกาย
ชาวเมืองระยองท่านไหนพบเห็น

เพราะนอกจากจะเป็นการทำให้เกิดรายได้แล้ว
ยังเป็นการให้กำลังใจกันในยุคโควิดแบบนี้ด้วย